อย่างที่บอกนะคะวันนี้ท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
สั่งถอนกำลังบนเทือกเขาบรรทัศน์นะคะเชิงเขาบรรทัศน์ด้วย
จะคงไว้เพียงจุดตรวจสำคัญสำคัญ
นี่คือความคืบหน้านะคะคดีเสียแป้ง

มาประชุมที่ศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้า
ริมอ่างเก็บน้ำคลองเขาหัวช้าง
แล้วก็มีคำสั่งให้ถอนกำลังชุดปฏิบัติการ
เทือกเขาบรรทัศน์และพื้นที่บ้านในตระลงมาเบื้องล่าง
ซึ่งก็จะมีตำรวจชุดจิงก้าแดนไทยห้าสี่และนเรศวรหกหนึ่ง
รวมถึงตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่เชิงเขาบรรทัศน์ทั้งเก้าจุดด้วยนะคะ
ส่วนตำรวจจากพื้นที่พัทธลุงและสามจังหวัดชายแดนใต้
ที่ริมน้ำตกท่าช้างน้ำตกหม่อมจุ้ยตำบลตะโหมด

รวมถึงจุดตรวจจุดสกัดอื่นยังอยู่เหมือนเดิม
แต่บนเทือกเขาเชิงเขาอันนี้ลงหมด
รวมถึงให้ประสานพรานป่าจำนวนนึงร่วมกับกำลังตำรวจทั้งหมด
เดินหน้าปูพรมไล่ล่าเสียแป้ง
แต่ว่าเมื่อเช้านี้สภาพอากาศเป็นแบบนี้ค่ะ
ฝนตกหนักท้องฟ้าก็มืดครึ้มหมอกลงจัด
เฮลิคอปเตอร์ไม่สามารถมาสนับสนุนปฏิบัติการได้
ก็เลยสั่งหยุดการไล่ล่าออกไปก่อน
จนกว่าสภาพอากาศจะเอื้ออำนวย

ครับ ตกแล้วนะ ครับ นะคะ ฝนฝนมาอีกรอบหนึ่ง นะคะส่วนที่อุทยานน้ำตกโตนเตะ
ที่จังหวัดตรังตำรวจที่อยู่ตรงขนำของในพริก

อันนี้ก็ลงมาสับเปลี่ยนกำลังปรับรูปแบบยุทธวิธีใหม่
จากเดิมที่ตำรวจจะค้างคืนประจำอยู่ตรงขนำของในจงขนำของในพริก
แล้วก็ตรงสหกรณ์บ้านตระตอนนี้ถอนกำลังลงมาทั้งหมด
ไม่มีตำรวจอยู่ตามจุดเดิมแล้วนะคะ
เปลี่ยนเป็นใช้วิธีลาดตระเวนแทน
ก็จะลาดตระเวนแบบค้างคืนบ้างไปกลับด้วยนะคะ
แล้วแต่ภารกิจที่ได้รับมอบหมายแล้วก็เป้าหมายในการลาดตระเวนค่ะ
ก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยก็มีการปรับแผนนะร่วมครึ่งเดือนแล้ว
ที่ประจำอยู่บนเทือกเขาบรรทัดนะคะตำรวจนะคะ
แต่ว่าเอาที่หนีไปเนี่ยเป็นเดือนกว่าแล้วนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ สามสิบสอง สามสิบสามวันแล้ววันนี้ นะครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อปีหกสี่เนี่ยมันมีภาพถ่ายที่เป็นภาพถ่ายเสียแป้งนะครับค่ะ
เฟรมกับมีตำรวจเป็นดาบตำรวจหญิง
แล้วก็ด้านหลังมีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่หลายคน

ที่จังหวัดพัทลุงเนี่ย ร่วมเฟรมด้วยนะครับล่าสุดนั้นตัวนายกอบตเองก็ยอมรับนะฮะว่าสนิทสนมกับทางเสียแป้งนะครับเป็นรุ่นน้องสมัยมัธยมนะครับแล้วก็บอกด้วยว่าอยากให้เสียแป้งเนี่ยมอบตัวนะครับมันจะได้จบลงด้วยดีนะฮะทางคุณทิวากรแก้วบุญส่งนะครับนายกอบตหนองธงอำเภอป่าบอนจังหวัด

มีชีวิตนะครับเพื่อจะเจอหน้าครอบครัวอยากให้มอบตัวนะครับจะได้อยู่แบบปลอดภัยหนีไปแบบนี้อยู่แบบหลบๆซ่อนๆเนี่ยนะครับไม่ใช่เรื่องที่ดี
เรารู้จักกันแล้วก็พบปะกันอะไรพูดคุยกันอะไรต่างๆก็ เป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่า ชีเส้นทางเดินของชีวิตนะครับใครจะไป
รวมกวนรวมแก๊งก็จะไปทำอะไรอันนี้ก็เราก็ไม่ยุ่งเกี่ยวแล้วเพราะต่างคนต่างมีเส้นทางชีวิตของตัวเองนะครับผมพ่อแม่ไม่มีแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้เขายังมีลูกมีภรรยา ในการที่เขาหลบหนี ผมคิดว่า ยิ่งหนีก็ยิ่งไกลยิ่งหนีก็ยิ่งอันตราย ถ้าอยู่ในเรือนจำผมว่าอย่างน้อยๆนะครับไม่ว่าคดีโดนตัดสินกี่ปี
ติดตามไล่ล่าเสียแป้งบนเทือกเขาบรรทัศน์เอง
ก็ต้องยอมรับว่าในระหว่างการไล่ล่าเนี่ย
เราก็ได้เรียนรู้และได้รู้จักเทือกเขาบรรทัศน์มากขึ้น
รวมถึงอาถรรพ์ต่างที่เกิดขึ้น

เทือกเขาที่รกทึบแห่งนี้เนี่ยนะคะ
หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเรื่องเล่าเรื่องผีโนราค่ะ ซึ่งเรื่องนี้คนในพื้นที่บอกเฮี้ยนมาก เพราะว่าเรื่องเล่าเรื่องนี้มาจากนักแสดง มโนราถูกโจรป่าฆ่าตาย แล้วก็กลายเป็นครับ
วิญญาณเฮียนหลอกหลอนชาวบ้านบนเทือกเขาบรรทัศน์

เรื่องราวที่บอกเล่าต่อกันมาที่บ้านตระ
มักจะเดินป่าไปแสดงตามที่นู่นที่นี่
ป่าข้ามเขาบรรทัศน์จะไปพัทธลุง
ก็ต้องผ่านหมู่บ้านตระนี่แหละพอแสดงเสร็จ
นักแสดงจากพัทธลุงก็จะเดินกลับมาแสดงที่ตรัง
ปรากฏว่ามีโจรป่าฆ่านักแสดงมโนรา
ใกล้กับบ้านตระฆ่าหมดเลย
ชิงทรัพย์เอาของมีค่าแล้วเขาบอกหลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านทั้งหมดก็จะได้ยินเสียงกลองเสียงการร้องเพลงโนรา
กลางดึกบนเทือกเขาบรรทัศน์คุณกาย
แล้วบางคนบอกว่ามีเสียงร้องโหยหวน ควบคู่ไปด้วยค่ะ นะคะ ครับ
เราให้คุณผู้ชมได้ลองฟังเสียงการแสดงมโนรา
ที่เป็นลักษณะการแสดง ของวัฒนธรรมในพื้นที่ภาคใต้กันหน่อยนะคะ
ท่วงทำนองจะเป็นแบบนี้ค่ะ
กะไรแล้วจะไหนนะอาโชคัดกะไรเออจะไหนนะ หรือเทพเจ้าอยู่ในเราบามาบังตา แล้วเขาบอกเสียงแบบนี้ลักษณะแบบนี้ท่วงทำนองแบบนี้ได้ยินบนตอนกลางคืน
แล้วดังมาจากเทือกเขาบรรทัศน์
ชาวบ้านที่ขึ้นไป หมู่บ้านตระบ่อยเนี่ยบอกว่า

ได้ยินเสียงแบบนี้ค่ะอยู่บนเทือกเขา
แต่ประโยคที่ได้ยินก็คือฟังรู้ว่ามีการร้อง
แต่จับใจความไม่ได้ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกมากค่ะ
ยินเสียงปี่พาทย์มโนราดังเหมือนกับคนก็เล่นหนังมโนราคือว่าเป็นบทเป็นกลอน เหมือนคนสมัยก่อนก็กลับกันนะคะลูก ก็ พอพอถึงวันสิบสี่สิบห้าค่ำก็เริ่ม ครับได้ยินบ่อยไหมแม่
นะคะ ชื่อนายมะเดียเขาบอกว่าเขาเคยได้ยินเสียงกลองมโนราดังอยู่ในหุบเขาบรรทัด
ตอนแรกฟังเหมือนอยู่ใกล้ตัวแต่เขาก็เดินตามเสียงไป
ยิ่งเดินตามยิ่งลอยไปไกลออกไปออกไป
ก็เคยมีตำนานเล่าเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน
มีคนหลงป่าเพราะว่าเดินตามเสียงกลองไปนี่แหละค่ะ นะคะ
ส่วนอาถรรพ์อีกอย่างหนึ่งก็คือลูกไฟปริศนาบนเทือกเขาบรรทัศน์นะคะ
เป็นลูกไฟ ดวงเหลืองส้มลอยขึ้นมาจากแอ่งน้ำในเทือกเขาบรรทัศน์
แล้วก็ลอยไปอีกแอ่งน้ำหนึ่งแต่ละครั้งมีแสงสว่างเห็นชัด
ซึ่งทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงก็อันนี้เป็นความเชื่อที่บอกเล่าต่อกันมานะคะ
เชื่อมโยงกับเทือกเขาบรรทัศน์ที่เป็นป่ารกทึบ
แล้วก็เนี่ยที่เราได้รู้จักในช่วงครึ่งเดือนที่ผ่านมานะคะ ครับ
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ